พาไปดูบรรยากาศการแก้บนกันหน่อยนะคะเมื่อขอแล้วได้แล้วก็ต้องกลับไปแก้บนนะคะ
คณะลิเกชื่อดังค่ะกลับไปที่จังหวัดสุโขทัยคุณ
เพราะเขาขอสองเรื่องหนึ่งขอให้คณะมีงานสองให้ถูกลอตเตอรี่
แล้วได้ทั้งสองเรื่องเลยคณะลิเกวิริยพลเทพประธานพร
ลิเกชื่อดังของสุโขทัยนะคะยกทัพนักแสดงแล้วก็ทีมงาน
เดินทางไปที่วัดน้องทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะไปแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธนคราช
แล้วก็พ่อปู่พญามัจจุลินมุจรินนคราชนะคะ
หลังจากที่ขอพรแล้วก็ประสบผลสำเร็จดังใจน้องอาร์มพระเอก
คณะลิเกบอกว่าก่อนหน้านี้ได้แวะมาขอพรขอให้คณะลิเกมีงานแสดง
รวมถึงขอโชคขอลาบและไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
จากนั้นก็นำตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวง
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลายใบเชียวนะ
แล้วก็งานลิเกก็มาพลึบเลยคนติดต่อมาเยอะมาก
ถือว่าประสบความสำเร็จดังหวังที่ไปขอมาก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะ
ส่วนที่วัดปางมะกงครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีกลุ่มชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้ของเด็กเล่นชุดทหารขนม
รูปปั้นไก่ชนแล้วก็ประทัดไปแก้บนไอ้ไข่โคตรเศรษฐีกันอย่างต่อเนื่องเลยฮะ
หลังจากดวงดีครับถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้าเลยนะครับ
ทั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวและสามตัวเมื่องวดที่ผ่านมา
พระครูเกษมจริยานุกูลนะครับท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
นอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วนะครับชาวบ้านบางส่วนก็มาแก้บน
เพราะว่าญาติที่ป่วยหนักอาการดีขึ้นครับ
โรงพยาบาลในตัวเมืองเชียงใหม่มานานหลายปี
หมดเงินไปเป็นแสนนะครับหลายแสนด้วย
แต่เชื่อว่าด้วยบารมีของไอ้ไข่จึงทำให้ญาติในอาการดีวันดีคืนนะครับ